มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
มีคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะสอนลูก

เป็นภาพเนี่ยแชร์มามีภาพก็คือเป็น ภาพนี้ค่ะ นี่ไง
ภาพต้นเรื่องให้ลูกดื่มเบียร์
ก้มลงดื่มแบบนี้เป็นลูกชายอายุน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเนี่ยนะคะ
แล้วก็ในการพูดคุยในคอมเมนต์ด้านล่าง
เพื่อนก็มาถามเบียร์เลยเหรอให้ลูกดื่มเบียร์เลยเหรอ

นั่นยิ่งเป็นการยืนยันว่าเอาสรุปผู้หญิงคนนี้

บอกว่าฝึกไว้จะได้คอแข็งนะ
คือชาวเน็ตบอกว่าก่อนที่คอจะแข็งเนี่ยตับมันจะแข็งก่อนนะคะ

มาแชร์ต่อแล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
มันใช่เรื่องที่จะมาฝึกให้เด็กดื่มเบียร์ไหม
รู้ไหมครับว่าในระยะยาวเด็กอาจจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะ

เด็กที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยตับจะถูกทำลายสะสม
อาจจะไม่แสดงอาการช่วงแรกแต่ถ้าเริ่มมีอาการ
ก็คือเข้าสู่ระยะรุนแรงไปเลย
สมองแย่สมองที่เคยควบคุมพฤติกรรมอารมณ์ความมีเหตุ
มีผลและการตัดสินใจจะผิดเพี้ยนไป
ดื่มแอลกอฮอลในช่วงวัยเด็กจนถึงวัยรุ่น
จะมีผลกระทบระยะยาวต่อความจำ
ทำให้สมาธิสั้นหรือโง่นั่นเอง
เสี่ยงหลายโรคหมอบอกเพิ่มเติมแบบนี้
การดื่มบ่อยตอนอายุน้อยอาจทำให้ติดแอลกอฮอล์ได้
เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้เส้นโลหิตแตกได้

นี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมของหมอแหลปแพนด้านะคะ

มักจะให้ความรู้เกี่ยวกับโลกโซเชียลมีเดีย

เช่นเดียวกับความคิดเห็นของชาวเน็ต
ที่เขาก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันแหละค่ะ
ไม่พอใจกับการกระทำของคุณแม่รายนี้
แล้วก็มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกแบบนี้นะคะ

คุณแม่คนนี้อาจจะถูกห้ามดูแลลูกชั่วคราวก็เป็นได้

ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์เด็กและผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ